เมืองไทยวันนี้มาพูดถึงเรื่องกรณีที่เมื่อวานเนี่ย
หรือว่าบริษัทผู้ผลิตเขาผิดสัญญากับไทยเราหรือเปล่า

แต่ทีนี้อาจารย์สุภาพจะมาเปิดประเด็นเรื่องนี้ครับ
บอกว่ามีนักการเมืองพยายามแย่งชิงวัคซีน
เพราะก่อนหน้านี้ไปสัญญิงสัญญากับประชาชน
ในพื้นที่ของตนเองไว้แล้วว่าจะมีวัคซีนแน่นอน
แต่ทีนี้ถ้าวัคซีนไม่มาจะทำอย่างไร

เรื่องของวัคซีนมันยุ่งและปัญหาเยอะจริง
แต่ค่อยค่อยเกาะค่อยติดตามกันไปครับ
คือทำงานใหญ่เนี่ยมันต้องมีปัญหาอันนี้ต้องเข้าใจเขา
แต่มันสำคัญตรงที่ว่า เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
แนวทางวิธีการแก้ปัญหาจะเป็นยังไง
สองสำคัญว่าระดับหัวแถวในกระบวนการแก้ปัญหาเนี่ย
เขาเป็นหนึ่งเดียวกันไหม
ข้อหลังนี้สำคัญและมันกำลังจะเกิดปัญหาขึ้นอยู่ในขณะนี้
ปัญหาที่เกี่ยวกับวัคซีนไม่ว่าวัคซีนจะได้มาตามข้อตกลงหรือไม่
ไม่ว่าการกระจายการฉีด ไม่ว่าแผนการฉีดและช่องทางการรับฉีด
ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาทั้งสิ้น
เพราะว่ามันมีองค์ประกอบมันมีข้อมูลใหม่
มันเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา
ก็ต้องมีการปรับแผนเพื่อความเหมาะสม
อันนี้ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
อย่างเช่นประเด็นที่เป็นข่าวใหญ่ที่คุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่
แล้วเป็นข่าวใหญ่วันนี้ว่า
เลื่อนฉีดเข็มสองวุ่น โรงพยาบาลธรรมศาสตร์โอดถูกเท
คือคล้ายกับว่าต้องเลื่อนการฉีดเข็มสองออกไป
ก็เลยมันทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาว่า แล้วจะเอายังไง
อดีตอธิการธรรมศาสตร์ตอนนี้ท่านเป็นประธานคณะกรรมการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ท่านโพสต์เฟซบุ๊กยาวฮะแต่ว่าประโยคที่ไฮไลท์ท่านบอกว่า
รู้สึกว่าเรากำลังถูกเท เราถูกขอให้ต่อสู้
รบยืดเยื้อและขยายแนวรบออกไปตลอดเพื่อชาติ
ชาติบอกว่าให้ปันส่วนกระสุนเอาไปคนละสิบนัด
ในเดือนนี้ แล้วให้ตรึงแนวรับให้ได้จนถึงเดือนหน้า
คำอธิบายเพิ่มเติมต้องฟังจากคุณหมอพฤหัสต่ออุดม
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ คุณหมอพฤหัสบอกว่าที่จริงเนี่ย
เรากำหนดว่าจะฉีดวัคซีนวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาถึงสี่มิถุนา
แต่พอมาถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ทำการประสานแล้วก็แจ้งว่า
เนื่องจากขณะนี้มีหลายหน่วยงานที่ทำเรื่องขอวัคซีน
แบบกลุ่มองค์กรเข้ามามาก ดังนั้นจึงมีวัคซีนให้โรงพยาบาล
ธรรมศาสตร์จำนวน หกพัน โดส ก็ทำให้เราต้องตัดคนที่นัดไว้
ประมาณครึ่งหนึ่ง หรือตัดออกไปประมาณ หกพัน คนออกไป
ก่อน ในส่วนที่ถูกตัดออก ก็พยายามประสานอยู่
แต่ยังไม่ได้รับคำตอบเพราะ กลุ่มนี้เองเขาก็ไม่ได้เข้าเกณฑ์กับหมอพร้อม
นี่ทีนี้เรื่องนี้ก็งงง
เพราะว่าเมื่อวานที่ผมขีดเส้นใต้ไปว่า เราไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องวัคซีน
โชว์ตัวเลขให้เห็นเมื่อวานว่ามันกำลังจะเข้ามายังไง
เช่น บอกว่าเดือนมิถุนาเนี่ยเราจะมีวัคซีนแอสตราซีเนกา
ส่งมอบให้อีกหกล้านสามแสนโดส แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันมีปัญหาตรงไหนเหรอ ตามไปที่รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล
ท่านบอกว่าในแนวทางที่ตกลงกันไว้เนี่ย
บริษัทเขาไม่ได้บอกนะว่าจะส่งให้วันที่หนึ่งมิถุนา
แต่เขาบอกว่าจะเริ่มจัดส่งให้ภายในเดือนมิถุนา
นี่มันเพิ่งเดือนยังเป็นเดือนพฤษภาอยู่นี่
ฉะนั้นถ้าฟังตามนี้ วัคซีนที่จะเข้ามามิถุนา
เข้ามาตอนไหนไม่รู้แต่ว่าเป็นช่วงเดือนมิถุนา
คำถามที่ตามมาสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกไปแล้วเนี่ย

แล้วอย่างนี้จะทำยังไง มีคำตอบจากประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิต ท่านอธิบายอย่างนี้นะครับ
ฟังสั้นให้เข้าใจง่าย ท่านบอกว่าการเลื่อนฉีดเข็มสองเนี่ย
เดิมเนี่ยฉีดให้ห่างจากเข็มแรกออกไปอย่างน้อยสิบสองสัปดาห์
แต่ว่าตอนนี้ต้องเลื่อนออกไปเป็น
สิบหกสัปดาห์จากการฉีดเข็มแรก แล้วท่านยืนยันว่า
ในข้อมูลวิชาการไม่มีปัญหา ท่านบอกว่าตรงนี้เนี่ย
มีข้อมูลวิชาการรองรับว่า ภูมิคุ้มกันจะขึ้นสูงขึ้นได้เร็วกว่าด้วยซ้ำไป
แปลว่าที่ยืดไปอีกสองสัปดาห์เนี่ยดีกว่า ดีกว่า
ยืดออกไปสี่สัปดาห์ไม่ใช่สองสัปดาห์ อ้าว ถ้าฟังอย่างนี้ ก็พอเบาใจได้ว่า
สำหรับผู้ที่ฉีดเข็มแรกไปแล้วยืดออกไปเนี่ย
อีกสี่สัปดาห์ไม่มีปัญหา แล้วเราก็เชื่อว่า
ในช่วงที่ยืดเวลาออกไปเนี่ยวัคซีนที่ตกลงกันไว้
มันจะเข้ามาตามกำหนดตามที่รัฐมนตรีกับตามที่ประหลัดกระทรวงยืนยัน
อันนี้เราไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเชื่อรัฐมนตรีเอาไว้ก่อน
ต้องเชื่อประหลัดกระทรวงเอาไว้ก่อนเพราะสัญญาในการซื้อขายเรื่องวัคซีน
ประชาชนไม่ได้เห็น เราฟังอย่างเดียวที่ตามที่เขาบอก
เขาบอกว่าเดือนนั้นเข้ามาเท่านั้นเดือนนี้เข้ามาเท่านี้
ี่ห้อนั้นเข้ามาเท่านี้จนกว่าจะถึงสิ้นปี
นายกบอกว่าต้องได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่โดสหนึ่งร้อยสี่ล้านโดส
สำหรับฉีดคนห้าสิบล้าน มีภูมิคุ้มกันหมู่เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดเนี่ยเราฟังจากคำบอกเล่าทั้งนั้น เรายังไม่เคยเห็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรว่า
ภายในวันนั้นวันนี้บริษัทจะส่งเท่านั้นเท่านี้ เราก็ต้องเชื่อคำบอกเล่า
แต่ว่าเอาเถอะต้องเชื่อกันทีนี้มีประเด็นแทรกเข้ามา
ที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ และกำลังเกิดอยู่คือมันมีเรื่อง
การเมืองมันมาเกี่ยวข้องกับวัคซีน แล้วจนการตั้งคำถามขึ้นมาว่า
การจัดสรรจำนวนวัคซีนออกไปในต่างจังหวัดเนี่ย มันมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
ทำไมถึงถามอย่างนี้เพราะว่าผมเห็นเขาแฉตัวเลข
การจัดสรรวัคซีนที่กระทรวงหนาสุขส่งไปต่างจังหวัด
ให้เขาไปบริหารจัดการฉีดกันเองเนี่ย ที่เขาเปรียบเทียบก็คือว่า
จังหวัดเล็กประชากรน้อยตัวเลขคนติดเชื้อน้อย
กลับได้รับการจัดสรรจำนวนวัคซีนมากกว่าจังหวัดใหญ่
ที่มีประชากรมากกว่ามีตัวเลขผู้ติดเชื้อมากกว่า
อันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วในที่เขาเอาข่าวมาโพสต์กัน
เขายกตัวอย่างจังหวัดสกลนคร ได้รับการจัดสรรวัคซีน
จากบริษัทที่จากกระทรวงสาธารณสุขไป
มากกว่าจังหวัดที่มีประชากรน้อยกว่ามากกว่าและติดเชื้อมากกว่า
เขาก็เลยสงสัยว่านี่มันเป็นเรื่องของการเมือง
เรื่องของพักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหม ที่นักการเมืองพักการเมือง
จะดึงเอาวัคซีนเข้าจังหวัดตัวเองให้มากมาก เพื่อเป็นการเพิ่ม
ประชานิยมคะแนนนิยม อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แล้วที่เห็นชัดเจนเนี่ย
ที่เป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เวียนหัวกันอยู่เนี่ย พัทยาครับ
พัทยานี่เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองสำคัญในการหาเงินเข้าประเทศ
เราก็รู้กันอยู่ ถ้าพัทยาเปิดรับนอกนักท่องเที่ยวได้ได้
เพิ่มขึ้นเร็วขึ้น เงินก็จะเข้าประเทศได้มากขึ้น
จึงจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่โดยเร็ว
นายกรัฐมนตรีขั้นก็เน้นเรื่องนี้นี่ครับ ตามแผนเดิมเนี่ย
พัทยากับบางละมุง จะได้รับการจัดสรรวัคซีน
ล็อตแรก สี่หมื่นห้าพัน โดส ภายในเดือนพฤษภาคมนี้
คนที่นั่นเขาก็ดีใจ สัปดาห์ที่แล้วนี่ไปเข้าคิวกัน
แล้วก็ถูกยกเลิก ยกเลิกคิวออกไปเพราะว่าจะต้อง
เพราะว่าจะต้องเลื่อนออกไปก่อนเพราะว่าวัคซีนไม่พอ
ปรากฏว่าของจริงคือมีวัคซีนส่งไปให้สองหมื่นโดสเท่านั้นเองครับ
สี่หมื่นห้าที่ตกลงกันไว้ส่งไปสองหมื่นหายไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
มีข่าวว่านายกเมืองพัทยาคุณสนทยาคุณปลื้มต้องออกมาขอโทษ
พี่น้องประชาชนที่ไปลงทะเบียนรอการฉีดอยู่แล้ว
ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าแล้วก็ต้องตัดออกไป
ตัดสิทธิ์ออกไปเพราะว่าวัคซีนไม่พอ
ถูกตัดสิทธิ์โคต้าเพราะวัคซีนไม่พอ ผมถึงเริ่มต้น
ขีดเส้นใต้สัปดาห์นี้เมื่อตอนเมื่อตอนต้นรายการว่า
เมื่อปัญหาเกิดขึ้นระดับหัวแถวมีความเป็นหนึ่งเดียวกันไหม
ที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะบอกได้ว่า
มีปัญหาครับ แล้วจะปิดท้ายเพื่อให้เห็นคำตอบด้วย
คอลัมน์ชเว็บในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เช้าวันนี้ เขาเขียนว่า
ในว่าวัคซีนแอสตราเนกา ซึ่งสยามไบโอไซน์มีกำหนดการจะผลิตได้อีกล็อตใหญ่
ในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดมิถุนาหกสี่จำต้องเลื่อนออกไป
คือเอามาฉีดให้พ่อแม่พี่น้องไม่ได้เนื่องเพราะมีผู้คนจำนวนมากติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ในแบบที่วัคซีนที่มีอยู่หรือที่เตรียมการไว้มีไม่พอ
เพราะมีคลัสเตอร์ใหม่ๆอาทิเรือนจำและโรงงานติดเชื้อ
เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ แถมบุคลากรทางการแพทย์ยังต้องขอจิตอาสามาช่วยฉีดอีก
สามร้อยหกสิบถึงห้าร้อยคน ถามว่าการรับมือทางการแพทย์ทั้งหลาย
มันมีปัญหาอะไรทำไมไม่หาวัคซีนสำรองมามากกว่านี้
ตอบว่าตอนนี้คุณหมอทั้งหลายเขาย้ายไปรวมตัวกับคุณหนูอนุทิน
เกือบหมดแล้ว ทีนี้ก็จะเหลือแต่นายกลุงตู่กับเพื่อนสามปอ
ที่ตัดสินใจวนไปวนมาอะไรก็ไม่เอาสักอย่าง นี่ ฟังแล้วเป็นยังไงครับ
คำตอบคำเดียวคือวังเวงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
สะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะครับ คุณผู้ชมฮะ